หลวงปู่เข็มเนี่ยฮิตมากระบาดหนักมากในโลกโซเชียลคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้เจอกับตลกรุ่นใหญ่อย่างป่าโน๊ตเชิญยิ้ม
ก็ถามถึงที่มาที่ไปหน่อยหลวงปู่เข็มเนี่ย
คือดังมากเพราะว่าคุณโกติเนี่ยเขาเอากลับมาเล่นใหม่ก็เลยฮิตระเบิดระเบ้อ
ปาโน๊ตก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยหลวงปู่เข็มมุกนี้เนี่ยนะ
มาจากจำอวดก็คือการจำมุกแล้วก็มาใช้ต่อกัน
แต่ว่าไม่รู้จริงว่าต้นฉบับคือใคร
แล้วมุกหลวงปู่เข็มเนี่ยก็เกิดขึ้นพร้อมกับมุกอับดุลเอ้ย

นั่นแหละค่ะไปฟังปาโน๊ตกันจ้า
ใครคล้องหลวงปู่เข็มนี่นะมีสรรพคุณอย่างนู้นอย่างนี้มีพุทธคุณอย่างนั้นอย่างนี้
สามารถอมเข้าไปในปากแล้วเดินลุยไฟเข้าไปเลย
คนก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรไหม้ตั้งแต่ก้าวแรกและอะไรเป็นต้นเนี่ย

แล้วอีกอย่างมุกไม่ลามกมุกไม่ทะลึ่งมันก็เลยคลาสสิก
แล้วก็อยู่กลับมาอีกถือว่าเป็นมุกวินเทจนะ
อับดุลมาหลวงปู่เข็มแล้วคือจะเล่นคู่กันแล้วก็มาเรื่องมุกรอยสัก
จากคนมีหลวงปู่เข็มคนมีรอยสักมันก็จะมีเป็นบทกรอน
หวยออกด้วยหลวงปู่เข็มไม่เคยให้หวยผมหลวงปู่โน๊ตจะให้งวดนี้
ศูนย์แปดศูนย์แปด ศูนย์แปด ครับ ถูกนี่เจอกันนะ

หลวงปู่โน๊ตคะหลวงปู่ก็ต้องกลับไปพักค่ะ
นะคะเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยให้ศูนย์แปดแต่ว่าคือชาวเน็ตเนี่ยเขาก็เอาไปตีความกัน
หลวงปู่อภินิหารหลวงปู่เข็มเนี่ยโอ้โหมีอภินิหารพุทธคุณล้ำเลิศมาก
กองไฟยาวแปดเมตร
ก้าวแรกไม่เป็นไรเอ้ยทำไมแปดเก้า
เออว่ากันไปเหมือนกันนะ
เลขสองตัวท้ายเนี่ยแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ